คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่สมุทรปราการ
เดี๋ยวต้องขอโทษคุณผู้ชมที่กินอะไรอยู่นะคะ
เพราะว่ามันทั้งโหดมันทั้งเหม็นค่ะ
ผู้เสียหายโดนทำร้ายจนบาดเจ็บ
แล้วโดนเอาอุจจาระราดทั้งตัวพี่อุ๋ย
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
โอ้โหเนี่ยผู้ก่อเหตุที่ใส่แจ็คเก็ตสีขาว

ท่อนไม้ไหมคะยาวสองเมตร
ฟาดใส่ผู้เสียหายแล้วกระทืบเขาซ้ำแบบนั้นค่ะ

ถือไปแล้วไปราดใส่เขา
นี่ แล้วเหมือนจงใจราดเข้าหน้าเลยอะ

สุดท้ายผู้ก่อเหตุ โบกรถจักรยานยนต์รับจ้าง

ผู้เสียหายชื่อว่านายสมคิดนะคะ
พลเมืองดีมาช่วยประถมพยาบาล
มีแผลที่ศีรษะและที่หน้า
เพราะเหมือนกับผู้ก่อเหตุเขาตั้งใจจะก่อเหตุที่บริเวณใบหน้าบริเวณศีรษะนะถ้าดูตามภาพนะคะ
นอกจากเจ็บแล้วเหม็นแบบโอ้โห อุจจาระเลอะทั้งตัวกลิ่นเหม็นมาก
รอบที่เกิดเหตุมีกองอุจจาระกระจายเกลื่อนพื้น
ถุงพลาสติกสีขาวที่ใส่อุจจาระก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
เนี่ย ถุงอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้โหเหตุการณ์ที่อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
คนไปช่วยก็น่ารักมากนะพลเมืองดีทนเหม็นนะ

เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ผู้ก่อเหตุคือนายวินัยทองเย็นอายุหกสิบสอง
ก่อเหตุเสร็จ กลับบ้านค่ะ
บ้านอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณแปดร้อยเมตร
ผู้กำกับการสพพระประแดงพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านไปคุย
ให้นายวินัยออกมามอบตัว
สุดท้ายนายวินัยรับสารภาพ

เขาบอกเหตุผลก็คือโมโหมาก
คนเจ็บมาล้อเขา
เรื่องคลิปลับระหว่างเขากับภรรยาเก่าที่เลิกรากันไปสิบห้าปี
คลิปนี้อดีตภรรยาเป็นคนปล่อยเป็นคนแชร์

แล้วเอาคลิปนี้มาล้อมาแซว

ตั้งใจเลยนะไอ้ถุงอุจจาระเนี่ย
ตั้งใจเลยคืออุจจาระตัวเองนั่นแหละ โอ้โห
อุจจาระใส่ถุงเลยค่ะ
ตั้งใจจะไปทำร้ายและเอาอุจจาระของตัวเองนี่แหละไปราดคนเจ็บ พูดว่าเอ้ยไอ้ชอบ
อายุยืนใช่ไหมมันไม่ยอมตาย ผมว่าเอ้ยอะไรของมึงวะ
อย่างนี้ทำไม ตอนก่อเหตุนี้เราเตรียมการมายังไง ไม่ได้เตรียมอะผมเห็นมัน
ผมคือตั้งใจจะเอาขี้ไปลาดมัน

มันจะได้จำไว้มั่งว่าเวลามันพูดอะไรว่าใครอย่างนี้
อยากให้เขาจำว่าเวลาไปว่าใคร
แต่โอ้โหทั้งอุจจาระทั้งปัสสาวะของตัวเองเลยอะ

คนเห็นเหตุการณ์ค่ะในเนธอายุหกสิบ
บอกว่าตัวเองก็ไปนั่งเล่นที่แผงพระไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุนะคะ
ได้ยินเสียงคนเจ็บโดนตีไปครั้งหนึ่ง
คนเจ็บคือไปดูพระอะค่ะคนก่อเหตุก็เป็นคนแถวนั้นนะคะ
เรื่องคดีผู้กำกับการสพพระสมุทรเจดีก็เลยบอกว่า
มันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะคือสองคนนี้เขารู้จักกันอยู่แล้ว
คนเจ็บล้มเอาเท้าเหยียบเอาอุจจาระมาราด
ก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตอนนี้คนเจ็บอาการปลอดภัยแล้วค่ะ

ฟาดเข้าไทยทอยด้วยนะคะจุดสำคัญ